ฉาชีพหลอกพระหลอกเจ้า

ผมมาจากหน่วยงานเดี๋ยวไปพ่นฉีดยาฆ่าเชื้อโควิดภายในกุฏิให้

พอเข้าไปนะไม่ได้อุปกรณ์อะไรไปฉีดหรอก

ได้เงินของพระเนี่ยมาหนึ่งหมื่นบาทหลบหนีลอยนวลอยู่นะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะไม่รอดนะตำรวจกำลังตามจับกลุ่มนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพระอธิการปียวัตรอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
หลวงตาท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกาวาสที่บ้านศรีสำราญตำบลบ้านผือนะครับ
หลวงตาบอกว่าตอนนั้นท่านอยู่ภายในกุฏิ

มิจฉาชีพเป็นชายวัยรุ่นอายุไม่พ้น

แล้วเข้ามาถามหลวงตาบอกว่า
ท่านท่านได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หรือไม่
หลวงตาบอกยังเลยนะครับ

แต่หนุ่มรายนี้บอกก็ดีแล้วหลวงตา

แต่พอดีคุณหมอให้ผมมาฉีดอีก

ผมจะมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในกุฏิให้
หลวงตาช่วยออกไปรอนอกห้องสักยี่สิบนาทีแล้วกัน

เพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพใช้มุกนี้

ทีนี้หลวงตาหลงเชื่อหลวงตาก็เดินออกจากห้องนะฮะ
แล้วก็ตอนนั้นท่านบอกว่าก็เดินออกมานะ

ก็เลยไปชะโงกดูรถว่าเขาขับรถอะไรมา
พบเป็นรถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงนะฮะ
ยี่ห้อยามาฮ่าสีแดงทะเบียน เจ็ดศูนย์เก้าหก อุดรธานี

จดแล้วก็จำได้ทั้งหมดเลย
แต่ทีนี้หันกลับมาที่ห้องอีกที
เป็นจังหวะที่ไอ้หนุ่มน้อยคนนั้นมิจฉาชีพคนนั้นออกมาพอดี
หลวงตาก็เลยถามว่าอ้าวพ่นยาเสร็จแล้วเหรอ
เร็วจริงนะหนุ่มน้อยคนนั้นบอกว่า
เดี๋ยวผมต้องรีบไปพ่นยาที่กุฏิอีกหลังครับหลวงตา
พูดจบก็รีบเดินไปที่รถนะฮะ
แต่แทนที่จะขี่รถไปที่กุฏิอีกหลังที่ชี้
บอกว่าเดี๋ยวจะไปพ่นอีกกุฏินะไม่ไปฮะ
่งรถหลบหนีทันทีนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสหรือว่าหลวงตาก็โอ้โหสงสัย

มีมิจฉาชีพมาค้นมาเอาทรัพย์สินอะไรหรือเปล่า
หลวงตาก็เลยไปตรวจดูภายในห้อง
แหมเงินที่วางไว้ตรงหัวเตียง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท
หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะฮะ
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ไอ้หนุ่มคนนี้น่าจะขี่รถหลบหนีนะฮะ
แล้วก็จะตรวจสอบผู้ครอบครองรถด้วย
เพื่อสืบสวนหาตัวผู้ชายรายนี้นะฮะ
ที่แบบเป็นมิจฉาชีพใจร้ายใจดำใจบาปนะฮะ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
หลอกพระหลอกเจ้าเนี่ยบาปกรรมจริง